นี่แพ็คกระเป๋าตามไปดูแลด้วยล่ะ
ค่ะนี่เขาก็ไปนะคะไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะไปที่อินโดนีเซียนะคะ
ก็ไม่ปล่อยให้หวานใจบินเดี่ยวไปนะคะ
จองตัวบินลัดฟ้าค่ะไปเฝ้าเอ้ยไม่ใช่นะคะ
ก็ไปดูแลนะคะไม่ห่างเลย
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะฮอตกว่าสาวออมอีกนะ
เพราะว่าแฟนคลับค่ะมารุมขอถ่ายรูปหนุ่มแอมนะจำนวนมากเลย
จนสาวออมเนี่ยขอแซวสักหน่อยละกันนะจ๊ะ
พอเราบอกว่าเราจะไปเขาก็เลยอยากไปด้วย
เพราะว่าเขามีเพื่อนสนิทมากคนหนึ่งอยู่ที่นู่น
ก็จริงเขาก็ไม่ได้ไปอยู่ที่งานเท่าไห
นะไปหาเพื่อน เห็นมีแฟนคลับที่นู่นได้ถ่ายรูปกับพี่แอฟด้วย เราก็งงเหมือนกันนะ เอออันนี้เขา แฟนๆเขารู้ใช่ไหม คือเขา
คือเขาก็ดูข่าวที่นี่เหมือนกันค่ะ
เราเห็นหางตาไวเอ๊ะทำไมมีการถ่ายรูปคู่กัน
ทำไมมีการเซลฟี่อะไรอย่างนี้
เห็นเขาสู้กล้องมาก

เนี่ยนะความหวานนะไม่รู้ไปเข้าตาใครทำให้เขาอิจฉาหรือเปล่า

แล้วก็ข้อความแอนตี้มาอยู่ตลอดเวลาเลยคุณ
แต่ก็ไม่สามารถทำลายความแข็งแรงของสาวออมได้นะคะ

พี่คะเรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อยเล็ก
หนักกว่านี้หนูก็เจอมาแล้วค่ะพี่คะ
คือกับเรื่องนี้บางทีก็ต้องใช้คำว่าอย่าเปรียบเทียบ

ความรักครั้งใหม่ก็ให้กำลังใจเขาต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ